ไปดูเหตุทะเลาะกันหน่อยนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ทะเลาะกันถึงขั้นต้องยิงกันตาย
แล้วสาเหตุมันมาจากเรื่องของการแย่งสูบน้ำในบ่อ
เพื่อเอาไปรดน้ำในสวนของตัวเอง

ต้องบอกก่อนว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นฝ่ายที่บ้านทำเป็นร้านขายของชำนะคะ

ผู้เสียชีวิตคือนายสุดรักหนูแดงอายุ สามสิบห้า ปี เป็นชาวบ้านลำนาวค่ะ นอนเสียชีวิตติดอยู่กับตู้เย็น สภาพก็สวมผ้าถุงลายดอก ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนยาวสีน้ำตาล ที่มือขวามีมีดพระหนึ่งเล่มนะคะ สภาพศพเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มม เข้าแก้มซ้ายทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด แขนขวาหนึ่งนัด ลำคออีกหนึ่งนัด หลังไหล่ขวาอีกหนึ่งนัด เสียชีวิตทันทีเลยค่ะ ในที่เกิด

บ้านก็บอกว่าโอ้ยสองบ้านนี้เนี่ยไม้เบื่อไม้เมากันตลอดชอบทะเลาะกันเรื่องแย่งน้ำรดต้นทุเรียนค่ะ
เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าจะเป็นป้องกันตัวเองหรือว่ายังไง
นี่ก็ต้องให้เป็นกระบวนการของตำรวจนะคะ